พูดถึงบิกินี่คุณผู้ชมต้องยกให้อีกหนึ่งสาวคุณผู้ชม
ชุดปกติยังเซ็กซี่ขนาดนี้ ใช่นี่นี่โอ้ตายตาย

แจ๊กกะรีนยังงงเลยแล้วดิฉันล่ะคะคุณ

คือด้วยความผิวงานผิวเอ่ย
สีผมเปลี่ยนใหม่เอ่ยคุณผู้ชมนะคะ

นี่ทั้งกวนยกให้เธอเป็นนัมเบอร์วันค่ะ
เพราะว่าสวยขาวเซ็กซี่
ยิ่งทำสีผมสีชมพูสว่างแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

เซ็กซี่เหรอคะตอนนี้ยังไม่มีแพลนอะไร
อุ้ยนี่สู้เขาไม่ได้หรอกคุณดิวอะ
เป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลใช่ไหม

ความผิวเอยความอะไรเอ่ยอะไรอย่างนี้
ด้วยรูปด้วยหน้าตาที่แบบจิ้มลิ้มของนาง

ล่าสุดสีผมทะเลเดือดไปอีกเนอะ

นะแต่ไม่เป็นไรสวยเหมือนกันแหละจ้า